เดี๋ยวเราจะพาไปดูนี่เลยนะครับเรื่องราวของการขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียน
เบรกนี้จัดมาเต็มเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเจ้าแม่ตะเคียนนะ
เดี๋ยวจะพาไปที่แรกที่จังหวัดนครปฐมครับ ไปค่ะ
โอ้ยคนเยอะไปกันเพียบแล้วครับ
นี่คือภาพบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถวตำบลขุนแก้ว
จังหวัดนครปฐมครับ ไปบ่อยที่นครปฐมเนี่ย เราไปบ่อยมาก
มีเรื่องราวที่เป็นเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียนเยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วก็นักเสี่ยงโชคนักแสวงบุญ ที่ไปหาเลขเด็ดเนี่ย
เขามากันเยอะจริงมาขอโชคลาภกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทอง
อายุกว่าหนึ่งร้อยปีกันอย่างเนื่องแน่นโอ้โหบางคนนะครับนำแป้งมาเองด้วย
บางคนไม่ได้นำมาก็ได้รับการแบ่งปันเพราะว่าเอามาเนี่ยก็ต้องมาแบ่งให้เพื่อนนั้นเอาไปทาถูทาถูด้วยนะครับ
คือหมดกระปุกกันไปเลยอะคุณเอามากระปุกเดียวไม่พอนะคะขอสองสามกระปุกเลย
โหจัดไปแล้วนอกจากนี้นะครับโอ้โหยังมากราบไหว้กันแล้วก็ทำการขัดถู
แต่ที่แน่เขาบอกว่าต้นตะเคียนต้นนี้ เคยมีเรื่องราวที่แปลกประหลาดมาแล้ว
เพราะว่าครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
เขาถูกหวยกันทั้งตลาด เพราะว่านำขึ้นมาเนี่ย ฮะ
ตะเคียนนี้ที่อยู่ใต้น้ำพอนำขึ้นมาได้แล้ว
กลายเป็นว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เนี่ยถูกหวยกันทั้งตลาดเลย
จึงเป็นที่เชื่อกันว่าต้นตะเคียนนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์
เลยทำให้ประชาชนนั้นที่รับทราบข่าวนี้ต่างพากันแห่แหนมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนที่นี่
เพื่อหวังว่าจะได้โชคได้ลาบกับลอตเตอรี่ในงวดนี้
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าแป้งที่สูญเสียไป
จะได้อะไรกลับคืนมา
เสียหายเท่าไหร่แล้วกับการเดินไปซื้อแป้ง นะคะ
ดิฉันก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่าแป้งเนี่ยขาวเต็มแล้ว
ไม่มีที่ให้โรยแล้วอะคุณก็ไปโรยทับไปอีกเหรอแล้วก็

จะได้ไม่ทับที่กันจะได้ไม่เคลื่อน
ก็เป็นวิธีการที่แตกต่างกันออกไป
ของแต่ละคนในการขอเลขเด็ดขอโชคขอลาบ
แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย